พาไปที่ปราจีนบุรีมีเรื่องทุกข์ใจของเจดา

เจ๊ดาไปรู้จักกับหนุ่มรับเหมาคนหนึ่ง
คุยกันจนรู้จักแล้วก็จนรู้ใจ

ฝ่ายชายบอกเดี๋ยวออกพรรษานะเจดานะ
เดี๋ยวจะมาขอแต่งงานอยู่กินกันให้เป็นเรื่องเป็นราว
หายไปเลย อ้าว ปล่อยเจดาทุกข์ใจอยู่แบบนี้ฮะ นี่คือเจดาส่วนนี้คือหนุ่มรับเหมาอ้าว อ้าว นี่คนนี้เหรอ
ที่มาหลอกให้เจดาหลงรักแล้วก็ทิ้งเจดาไป เป็นเรื่องเศร้าของสาวรุ่นใหญ่ครับ ค่ะ
เจ๊ดาเนี่ยแกอยู่อำเภอกบินบุรีจังหวัดปลาจีนบุรี
แต่อย่างที่บอกนะคือนามแฝงนะเจดาบ้านวังตะเคียนเนี่ยเธอเล่าให้ฟังแบบนี้
สิงหาคมที่ผ่านมาเจ๊ดาไปรู้จักกับนายฤทัยเป็นผู้รับเหมาทำแทงน้ำประปาที่มารับงานในหมู่บ้าน
เอาล่ะทีนี้เจ๊ดาเห็นแม่ก็คุยกันคุยกับช่างรับเหมาคนนี้นายฤทัย
รู้ใจกันเลยนะ สนิทกันเลยนะ ฝ่ายชายบอกรักแล้วบอกรักอีก
ใจอ่อนครับฝ่ายชายขอมาอยู่กินด้วยกันเลยละกันเอาสร้อยคอทองคำหนักสิบบาท
มามอบให้เจดาด้วยนะ เป็นของมัดจำให้ญาติฝ่ายหญิงรับรู้แล้วก็อยู่กินฉันสามีภรรยาอืม
บอกว่าเจดาหลังออกพรรษาเดี๋ยวผมจะมานะ เดี๋ยวจะมาขอจัดงานแต่งงานเลย
เจดาเรียกสินสอดเป็นทองหนักสี่บาทครับเงินสดอีกหนึ่งแสน
แต่ทีนี้ช่วงก่อนออกพรรษาเนี่ย เจ๊ดาก็จัดงานแต่งงานให้ลูกชาย
นายฤทัยช่างรับเหมาคนนี้ก็ออกอุบายว่า ไอ้ทองคำสิบบาทที่เคยให้ไว้เนี่ยขอคืนได้ไหม เออบอกว่าเดี๋ยวหลัง อืม
นับตั้งแต่นั้นมาคุณผู้ชมฮะฤทัยจากไปเลยไม่กลับมาเจดาติดต่อก็ไม่ได้แล้วนะ
เอ้าคือไม่รับเบอร์ของเจดาแต่เบอร์คนอื่นเบอร์แปลกๆไม่ได้เมมไว้รับ ไม่ได้
แค่รับสายอย่างเดียวรับสารภาพด้วยพี่น้ำแข็ง

ไปฟังเจ๊ดาหน่อย พอใกล้ออกพรรษามาเขาก็เปลี่ยนไป ครั้งสุดท้ายก็เลยเอ้าเพราะว่ากลับบ้าน พอกลับบ้านไปทำงานที่มุกดาหารเราจะกลับวันไหนล่ะ ผมให้คำตอบไม่ได้เพราะว่างานมันจะเสร็จวันไหน
ก็ไม่มีติดต่อมาก็เลยไลน์กลับไปมีอะไรไหม
ทำไมเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิม
ผมขอโทษครับผมมีเมียแล้วครับ
ผมไม่ตรวจเธอโกหกเธอต่อไป

นี่แหละครับเจดาเล่าให้ฟังว่าฤทัยบอกผมมีเมียแล้ว

เจดาบอกเรื่องนี้ช้ำใจนะเพราะฤทัยเนี่ย
ก็มาหลอกเจ๊ดาบอกจะแต่งงานกันอะ
เจ๊ดาอุตส่าห์ยอมให้มาอยู่กินด้วยกันทั้งสองเดือนนะ
คนรู้จักเธอก็มีมากมาย

เจดาบอกไม่ได้เป็นไปไม่ได้

แจ้งความให้ตำรวจไปนำตัวฤทัยมาดำเนินคดีที่มาหลอกให้เธอตายใจ

ในเนื้อข่าวบอกยอมเหมือนพลีกายให้ทั้งสองเดือน

แต่ว่าเดี๋ยวรอฟังฝั่งของฤทัยเหมือนกันนะ
ถ้าเป็นไปได้ก็อยากคุยกับคุณรุทัยเหมือนกันว่าเรื่องมันเป็นมายังไงยังไงนะฮะ
เออแต่ว่าทองเนี่ยทองเป็นของคุณฤทัย
คือทองเป็นของฤทัยอยู่แล้วแล้วฤทัยเอาคืนไป

แต่สิ่งที่เจดาเนี่ยเสียไปคือเสียใจและเสียความรู้สึก